คนที่ไปเดินห้างดังในพื้นที่ของจังหวัดลบบุรี

ขับถอยเข้าขับเดินหน้าถอยเข้าเดินอย่างนี้
แล้วไปชนรถคันอื่นอีกมากมายภายในลานจอดรถ
มีคนเขาถ่ายคลิปบันทึกเป็นหลักฐานเอาไว้ได้

กำแพงพังเลยรถคันอื่นของลูกค้าคนอื่นพังเหมือนกันครับ

อกตกใจขนาดไหนนี่คิดอยู่สองอย่าง
มีโรคอะไรกำเริบหรือเปล่าหรือว่าเมาหรือเปล่า เออนะฮะ
แล้วดูสิคนที่จอดรถแล้วตรงห้างเนี่ย
เขาก็จ้องมองไปที่รถฟอร์จูเนอร์คันนั้นนะว่าเขาเป็นอะไรกันแน่เนี่ยนะครับ
ก็มีคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้รวมถึงกล้องวงจรปิดของห้างที่เมืองรบบุรีเนี่ย
ก็จับภาพไว้ได้นะครับเป็นนาทีเกิดเหตุที่รถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำนะฮะ
โดยมีนายทะพลอายุห้าสิบสองปีเป็นเซียนพระเมืองลบบุรี
ขับมากับแฟนสาวถอยรถเข้าจอดในพื้นที่จอดรถคนพิการก่อน
ภายในลานจอดรถของห้างบิ๊กซีสาขาลบบุรีอันนี้เป็นเหตุ
เมื่อกี้เป็นเหตุการณ์ตอนแรกตอนแรกไม่มีอะไรทั้งคู่เดินออกมาจากรถ
เพื่อไปซื้อของแต่นี่เป็นเหตุการณ์หลังจากทั้งคู่ซื้อของเสร็จแล้ว
กลับมาที่รถแล้วดูสิถอยหลังเดินหน้าพุ่งทะลุกำแพง
พยายามจะเดินหน้าออกขวาเอาชนเสาชนรถคันอื่นเต็มไปหมดเลยนะครับ
เพราะว่าไอ้กำแพงที่ชนคือคลังสินค้าแผนกเครื่องสำอางที่อยู่ด้านหน้ารถคันนี้
ชนเข้าไปอย่างแรงนะฮะคนที่เดินอยู่ตรงนั้นแตกตื่นตกใจเท่านั้นยังไม่พอฮะ
ชนรถเก๋งคันที่จอดอยู่พังอีกหลายคันนะครับ
กลายเป็นเหตุระทึกผู้คนตกใจนะครับ
แล้วก็มีคนที่มาจับจ่ายพนักงานห้างมายืนมุงดูเหตุการณ์จำนวนมากนะครับ
เนื่องจากรถถูกชนเสียหายไปหลายคัน
ผู้เสียหายเจ้าของรถบอกโอ๊ยตู้จอดรถอยู่ดีๆเนี่ยทำไมถึงโชคร้ายแบบนี้นะครับ
ดีนะที่เจ้าหน้าที่เขาวิ่งเข้าไปปิดวาวแก๊สของรถนั้นได้ทัน
ไม่งั้นคุณเกิดไฟลุกไหม้ระเบิดเถิดเทิงขึ้นไปเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ผนังของห้างอย่างที่คุณอริยาบอกแม่ทะลุเลยนะ

เป็นอุโมงเลยนะฮะพังเสียหายนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพนักงานหญิงแผนกเครื่องสำอางบาดเจ็บไปสามราย
แล้วก็รถเก๋งที่จอดอยู่ในลานจอดรถถูกชนพังเสียหายไปสี่คันครับ
แม่ค้าคนหนึ่งตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา
เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังบอกว่า
ตอนเกิดเหตุตอนแรกคิดว่าคนขับรถใส่เกียร์ผิดซะอีก
ทำให้ถอยชนกำแพงและขับพุ่งไปชนรถข้างหน้าอีก
ตกใจลูกค้าก็พากันวิ่งหนีเลยกลัวว่าจะเกิดเหตุร้าย
ส่วนตัวแม่ค้าเองก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกนะฮะ
แต่ยังมีสติครับโทรแจ้งรอปภให้มาตรวจสอบนะครับ

ตลอดค่ะ ตอนนั้นน้องทำยังไงนะ
พอรู้ว่ากรี๊ดอย่างเดียวแล้วก็ยืนอึ้งอยู่ก็รีบกดโทรศัพท์หารอปภ.
เผื่อเขาจะแบบมันจะอันนี้ไปกว่านี้อะ ครับ
เห็นเขามาบ่อยไหมมาบ่อยค่ะมาทุกวัน
แล้วเขาชอบจะเป็นอย่างนี้ไหมไม่นะคะเขาก็ปกติดี
แค่เมื่อวานนี้แหละค่ะ ตกใจไหมครับ
กลัวไหมครับ กลัวเหมือนกันค่ะ ลูกค้าบางคนคิดว่าเขาวางระเบิดยิงกันวิ่งไปออกประตู เอ็ม เค เลยค่ะ
โอ้โหทุกคนต้องตกออกตกใจแน่นอนนะคุณนะ
ก็หลังจากที่ชนคันนู้นคันนี้ชนกำแพงชนเสาอะไรแบบนี้
จนห้างเนี่ยต้องปิดพื้นที่นี่ด้านหน้าพังยับเยินเพราะว่าพุ่งชนเสาแบบเต็มๆเลยนะครับทีนี้ฮะนายทัพพลนายทัพพลเนี่ยเป็นเจ้าของ
ตอนที่เกิดเหตุการณ์และเจ้าหน้าที่ไปถึงเห็นนายทัพพลเนี่ยแม่เดินไปเดินมาคล้ายคนเมาเลยนะคุณ
แล้วก็เขาพูดคุยโทรศัพท์อย่างเดียวเลยนะครับ
แล้วพอเห็นเจ้าหน้าที่มาเจ้าหน้าที่ก็ต้องสอบถามแหละฮะ
ทำไมทำไมถึงไปชนนู่นชนนี่เจ้าหน้าที่ก็พอจะรู้แล้วล่ะว่าเมา

รู้แล้วเมาเขาก็ยอมรับนะว่าเขาเป็นคนขับรถต้นเหตุเนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปสอบสวนที่สพเมืองลบบุรี
แล้วก็ต้องมีการเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์คุณสูงนะ
ปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายของผู้ชายคนนี้ สองร้อยสิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องสืบเลยเขาไม่ให้เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ตอนเจ้าหน้าที่ไปจะคุยด้วยเขาก็มัวแต่คุยโทรศัพท์นะฮะ
นี่แฟนสาวก็ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ตำรวจบอกว่าแน่นอนเลยแหละเมาขาดสติ
หรืออีกเรื่องหนึ่งก็คือระบายอารมณ์เพราะทะเลาะกับแฟนหรือเปล่า
มีสองเรื่องนะฮะไปชนนู่นชนนี่เพราะระบายอารมณ์กับสอง
ควบคุมตัวเองไม่ได้จากอาการเมานะครับ
ทีนี้ความคืบหน้าทางคดีผู้เสียหายทั้งหมด
ได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
ที่สพเมืองลบบุรีวันนี้นะฮะ

ดำเนินการเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ก่อเหตุนะครับ
ขณะที่ทางห้างอยู่ระหว่างให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณา

โดยในวันนี้พนักงานสอบสวนจะเรียกตัวผู้ก่อเหตุนายทพลเนี่ย

ว่าจะพิจารณาในการแจ้งข้อหาใดบ้างอีกครั้ง
หลังจากที่ผู้ก่อเหตุจริงก็ไปโรงพยาบาล
เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บเบื้องต้น
ส่วนรถผู้ก่อเหตุก็พังยับเยินอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะ ใช่เพราะ